ร้องได้ให้ล้าน น้อง
เป็นคนดีที่อ้ายบ่ฮัก น่าน้อยใจนัก
น้องบ่มีความหมาย เพลงที่ห้านะครับมูลค่า แปดหมื่น บาท คุณ
พัชรี ร้อง ได้ครับ

คนดีที่อ้ายบ่ฮักบุญตาเมืองใหม่ ต้อง

อย่างไรนะครับ
ไงครับน้องตานเคยเห็นคุณแม่อย่างนี้
ไหมเคยเห็นมาก่อนไหม เหรอ ไม่เคยค่ะ

ดีใจเด้อตาล ตาลจะได้ห้องใหม่ แม่ได้เงินแบ่งไปใช้หนี้
แม่จะได้กลับบ้านไปเบิ้งตาน
ได้กินข้าวกับตานได้นอนกับตาน

ไปนั่งเชียร์คุณแม่ข้างล่างต่อนะลูก
ยกได้นะคะเพราะว่าปกติบังก็เป็นดับเพลิงนะคะ
อ้าวเป็นดับเพลิงเขาเป็นดับเพลิงจริงอันนี้ไม่ได้พูดตลก
นะแต่ว่าไปจุดไฟเผาก่อนแล้วเดี๋ยวไปดับที่

ครับ เพลงนี้เยอะแล้วหลังจากเพลงนี้
มันจะเยอะมาก

เยอะไปอีกเพราะมันจะเป็นแสนนึง

แล้วมันจะเป็นสามแสนเป็นห้าแสน

มูลค่าหนึ่งแสนบาท

โอเคโอเค

อย่าสวัสดีครับ

มึงอยากไปหาแสน
อยากไปหาแสน

เรื่องรักนะครับ
นั่นก็เป็นอินโทรนะคะสำหรับบทเพลงที่มีมูลค่าหนึ่งแสนบาท เขาก็ต้องสมศักดิ์ศรีเขาหน่อย หนึ่งแสนบาท
เพลงนี้เคยร้องไหมครับ
ทุกเพลงเคยร้องหมดแต่นานมา นานมาแล้ว
ตอนนี้ปัญหาไม่ใช่เรื่องเพลงอะไรแล้วผมว่าปัญหาคือเรื่องความตื่นเต้น
เพราะเพลงนี้มันหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าไปไหวก็อยากให้ไป อยากให้พี่ปลดแอบตัวเองให้ได้มากที่สุด
คิดให้ดี ตรึกตรองให้ดีเพราะนี่คือชีวิตของพี่การต่อสู้ของพี่คิดให้ดีนะครับ
คิดได้ดีครับฟังอินโทรไปแล้วสำหรับเพลงที่หก มูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณพัชรีครับ จะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ หรือหยุดครับ

สู้ครับ

ใช้

คุณพัชรีครับแผ่นที่หนึ่ง สอง สาม สี่ หก แผ่นไหนครับ
แผ่นที่ สองค่ะ
ขอทราบเหตุผลค่ะพี่พัชรีลูกสั่งมา

ความหมายก็ดีว่ามันสู้สู้
แผ่นแรกเนี่ย ได้ไปแล้ว

เอาละครับ หนึ่งแสนบาท อยู่กับอันนี้แล้วนะครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ
ร้อง ผิดได้หนึ่งคำ
คุณพัชรีครับ เหลืออีกหนึ่งแผ่น จะใช้ต่อไหมครับ

ใช้ไหมครับ

หนูขอถามเหตุผลก่อนทำไมถึงตัดสินใจที่จะ
ถ้าโดนหักก็อยากเหลือหนึ่งแสนไม่อยากเหลือห้าหมื่นก็จะพยายามผ่านเพลงนี้ให้ได้
แล้วถ้ามันไม่ได้มันจะไม่ได้เลยนะเพลงนี้แปดหมื่นเหลือสี่นะพี่พัชรี
สัญญาได้ไหมว่าจะทำให้ดีที่สุด

พัชรีจะทำให้ดีที่สุดเพื่อลูก
มาถึงเพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หก
เพลง มาครับ

กินข้าวแล้วยัง กำลังเฮ็ดหยังน้ออ้าย
คือทอดหลายหลายหัวใจให้โทรมาถาม
นับตั้งแต่อายห่างมาไกลเพื่อหางานทำ
ซื้อบัตรเติมเงินประจำมือถือโทรตามถามใจ
งานหนักบ่อาย เจ้านายใจดีอยู่บ่
ค่าจ้างเคยขอ ได้ตามที่รอบ้างไหม
สู้งานนานเนินเหงื่อแลกเงินฟังแล้วเห็นใจ
สุขภาพพลานามัยเป็นจังใดห่วงใยเหลือเกิน
ใช้บัตรเติมเงิน ให้กลายเป็นบัตรเติมใจ
โทรศัพท์มาสัก
เมื่ออายถามไทยให้พอเพลิดเพลิน
กินข้าวแซ่บบ่พักผ่อนเพียงพอหรืองานหนักเกิน
วอนอ้ายอย่าทำงานเพลิน มุ่งทำเงินจนเกินกำลัง
กินข้าวและยัง อีกครั้งกับคำถามนี้
เป็นห่วงอีหลี คนดีที่ใจเฝ้าหวัง
เฮ็ดงานสายบัตรเติมใจน้องใกล้หมดตัง
เอาไว้มื้อใดว่างว่างค่อยมานั่งกินข้าวนำกัน
เนี่ยแบบมันกดดันมากอะมันแบบเครียดอะมัน

หลังจากนี้ค่ะไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้น
แต่พี่จะคือฮีโร่ในใจเราในตัวแทนของความเข้มแข็ง

ตั้งแต่เราทำรายการและเราเห็นมา
พี่คือผู้หญิงที่แกร่งจริง

ไม่มีถอยจริงในทุกสภาวะและโอกาส

มาถึงเพลงที่หกนะครับ
มูลค่าหนึ่งแสนบาท
นักสู้ชีวิตของเราร้องไปแล้วนะครับ
มีตัวช่วยหนึ่งตัวคือร้องผิดได้หนึ่งคำนะครับ
ถ้าร้องผิดแค่หนึ่งคำจะถือว่าคุณพัชรีร้องไม่ผิดและได้หนึ่งแสนบาทนะครับ
เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณพัชรีร้อง

เพลงที่หกมูลค่าหนึ่งแสนบาท
คุณพัชรี ร้อง
เวตสุภาพ
ร้องได้ให้ล้าน

ไม่ได้
ไม่
หมดสุภาพ
ได้เงินแสนแล้วเห็นเงินแส

ว่าคำว่าใจเต้นรัวเหมือนกองเพลคืออะไร
หายใจก่อนหายใจก่อน

หายใจลึกพี่พัชรีหายใจลึกเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะหายใจลึกนะคะ

ต้องหายใจเพราะว่ามีแล้ว
ร้องไม่ผิดเลยนะครับร้องไม่ผิดเลย
ร้องไม่ผิดเลยนะครับเพลงของคุณตายอรไทยกินข้าวหรือยัง
ขอบคุณทุกกำลังใจจริงค่ะ
ขอบคุณโอกาสด้วยขอบคุณโอกาสที่ทางรายการมอบให้
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาถึงค่ะ
ขอบคุณมากเลย
ขอบคุณไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ที่ทำให้มีรายการแบบนี้
ที่ทำให้ผมกับคุณเป๊กกี้ได้มาทำงานตรงนี้
ได้มาทำงานที่มีความสุขได้ช่วยคน
มันไม่ใช่แค่งานค่ะตรงนี้สำหรับเราทั้งคู่
มันคือความภาคภูมิใจค่ะคุณผู้ชม

ยังไม่จบนะเนี่ย คุณพัชรี บอกเราว่าเจ็ดเพลงเนี่ย

จ็ดนี่เท่าไหร่นะคะคุณป่า อะอะอะอะ สอง แสน สอง แสน ท่องไว้แล้ว ดีใจแทนน้องตาลด้วย
เผลอน้องตานเนี่ยจะได้อยู่กับคุณแม่เลยนะเนี่ย

ได้ในคราวหน้าคราวหน้าเธอเหยียบสองแสนสามแสนแน่นอน
นะครับแล้วก็นับวันก็จะยิ่งแกร่งขึ้นแกร่งขึ้น
ร้องได้ให้ล้านครับลูกทุ่งสู้ชีวิตทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับ
ช่อง สามสิบสอง ทุกเสาร์และอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบ นาที
วันนี้ขอลาไปด้วยความตื้นตันแล้วก็ความดีใจความยินดี
เป็นยังไงอะ ขาอ่อน ขาอ่อนนั่งไปก็ได้
บอกลูกอดทนนะ อดทนนะ หมดหนี้
มาอยู่กับตาน แต่มันก็ไม่หมดสักที
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าการที่จะได้อยู่กับลูกมันยากเย็นอะไรขนาดนี้พี่พัชรี
ถึงว่าสิทำไมมันยากจัง

มันเป็นโอกาสของคนจนที่จะได้สู้